ต้นกันที่ศึกไทยลีกหนึ่งนะครับความเข้มข้นก็คือฟอร์มอันยอดเยี่ยมของ
ถือว่าเล่นรายละเอียดของเกมดีแต่สุดท้ายเนี่ยก็แพ้คาบ้านไปอีกครับ
นี่คือเกมคู่ใหญ่ที่สุดนะครับอีกหนึ่งคู่ประจำสัปดาห์นะครับ
ยุคถ่ายเลือดใหม่ของเมืองทองชุดแดงเจ้าบ้านครับก็ พยายามนะครับ
เกมนี้มันมากๆและสุดท้ายครับ ตอนแรกเหมือนจะได้ประตูขึ้นนำมีโอกาสก่อน
แต่โดนโต้กลับมาครับแล้วก็เป็นอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ
ตีเสมอหนึ่งหนึ่งแต่ผู้ตัดสินมงคลชัยเพชรศรี
บอลเนี่ยโดนแขนครับ โดนแขนของวีรเทพป้องเพชร
ดึงประตูคืนครับ แบงคอกนำอยู่ครึ่งแรก หนึ่ง
จากนั้นครับนาทีห้าสิบสามนะครับ
เนี่ยครับจังหวะตีเสมอของทางเมืองทองครับ
ไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับจังหวะคืนหลังของเอเวอร์ตันไม่ดีครับ
ก่อนที่ทศวรรษเด็กเก่าของเมืองทองจะยิงลูกนี้ครับ

ยิงเสียบเสาไกลนะครับระยะ

แบงคอกชนะสองต่อหนึ่งครับ
ส่วนแบงคอกเนี่ยก็เก็บหกแต้มเต็ม
ครับ ไปดูอีกคู่หนึ่งครับตราด ที่เกมแรกเนี่ย
ไม่ชนะนะครับเปิดบ้านเจอกับทางโปรลิสเทโรที่เกมแรกเนี่ย
เอาชนะบุรีรำมาได้ครับ ดูจังหวะลุยเข้าไปนะครับ
จตุรงค์พิมพ์คูณครับซัดลูกนี้ มังกรโล่เงินนำหนึ่งศูนย์ครับ
นาทียี่สิบหก จากนั้นครับก่อนหมดครึ่งแรกห้านาที
คังซูอิวครับ ประเดิมประตูแรกให้กับต้นสังกัดใหม่
ย้ายมาจากราชบุรีนะครับมงให้กับตราดตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังครับเกมมาเข้มข้นนาทีเจ็ดสิบครับ
กีรติเขียวสมบัติลูกเก่งเลยครับ อดีตกองหน้าทีมชาติไทยครับ
เล่นลูกกลางอากาศนะครับปล่อยให้ขึ้นง่ายๆแบบนี้ครับ
ตัวสำรองลงมาหม่งให้เทโรนำสองหนึ่ง
และจากนั้นครับนาทีเจ็ดสิบแปด เรคคูล่านะครับ
ถูกทำฟาวในกรอบก่อนจะลุกขึ้นมายิงจุดโทษ
เป็นประตูย้ำชัยชนะครับให้กับโปลิศเทโรชนะไป สามหนึ่ง ครับ คว้าชัย
สองเกมรวดส่วนตราดนั้นยังไม่มีแต้มต่อไปครับ
ผลอีกคู่หนึ่งสุโขทัยนั้นแพ้ให้กับราชบุรีไป
หนึ่งประตูต่อสองนะครับ